บรรยากาลกรุงเทพฯ

จากธนาคารกรุงเทพ
ยาแผนโบราณตราคุณสำริด
ได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่

อยู่ว่าจะซื้อให้กับทางคุณมดดำนะฮะเป็นอันนี้นะฮะ เออเธอซื้อให้ฉันอันนึงไปของขวัญวันเกิดสิ
นี่นะครับ เป็นตุ๊กตาไม่ง้อผัวนะครับนี่นะฮะ นี่ เอออุ่นรถ
เราจะถูกทางกฎหมายเขาว่ากล่าวอะไรไหมคะ?

ซื้อให้พี่มดดำต้องมีความสูงเกินร้อยแปดสิบนะคะ
ทำไมนะทำไมต้อง ฉันเห็นเวลาเราจะเล่นเล่นมันเป็นเรื่องทุกทีเลย
ทำไมอะ เพราะว่าคนเดิมปัจจุบันนี้เขาสูงเกิน

สำหรับคอบอลห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
ร่วมสนุกกับไทยรัฐทีวีนะฮะรับบัตรผ่านประตูนะครับ
ครั้งที่ สี่สิบห้า ถึงขอบสนามเลยคุณผู้ชมครับ
รายละเอียดนะครับสามารถติดตามได้นะครับที่
ส่วนใครที่ไม่สะดวกไปเชียร์ถึงสนามนี่ก็สามารถส่งแรงใจเชียร์ช้างศึกไทยได้นะครับ
ในวันที่สิบสี่แล้วก็สิบหกกรกฎาคมนี้
ตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ของเรานี่แหละ
ถูกต้องนะครับ ว้าวเบลารุสกับอะไรอ่านไม่ทัน ขอขอดูอีกทีสิฮะ ขอดูอีกนิดนึง อะไรฮะ
คุณจะดูอะไร เราจะโดนงดกี่วันฮะ
สิ นี่นะกี่วันล่ะไม่กี่วัน
วันศุกร์ที่สิบสี่ วันศุกร์ที่สิบสี่กรกฎา

มันถ่ายมูไนท์พอดี เออ เราถ่ายยี่สิบเอ็ด
สิบสี่ก็เราก็งดนะ เธออุ้ยพีอาร์กันใหญ่ดูสินะ
ปรากฏว่าเวลารายการเราเอง มันก็เป็นเวลาเราเนี่ยแหละอู้แต่ดีอกดีใจกันใหญ่ ดีแล้วช้างศึกไทยเจอกับเกาหลีเหนือโสมแดง
มาข่าวแรกนะคะท่านผู้ชมค่ะ เหมือนเหมือน แต่งตัวเหมือนพจน์อานนท์เลยไหมเนี่ยใส่
ไม่ทุกวันอีกหน่อยเธอก็เป็นตุ๊ดเหมือนพจน์อานนท์แหละอีกไม่นานหรอก
อันนี้ผมนี่คือตั้งใจให้เป็นกระเซิงกระเซิง ไม่เมื่อกี้หวีมา คือนั่งมอไซค์มาแล้วฝนตกใส่ปุ๊บก็
แต่หล่อนะดีกว่าหยิกนะดูแบบว่าเออจะแต่งงานกับซองเฮเคียว
ใช่ชอบมากเลย คุณไม่ได้รู้จักไหมอะไรนะทรงทรงเลยนะ ชอบทรง ซองเฮเคียว ซงจุงกี ผู้กองเอออะ อะไรไม่รู้ทรงจุงกิ เออ หล่อมาก อะเรื่อง
ตบอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ

ประทัดอย่าศึกตบคู่กรณีโชคเลือดสี่ สี่รายเลยนะคะแล้วก็ปรากฏว่าโชคเลือด
ทั้งฝ่ายลุยและฝ่ายรับฝ่ายลุกและฝ่ายรับโดนทั้งคู่
เรื่องก็มีอยู่ว่าทางตำรวจของ เขตพระสมุทรเจดี
จังหวัดสมุทรปราการนู้นนะคะได้รับแจ้งเหตุทะเลาะวิวาทและมีเสียงดังคล้ายระเบิดบริเวณกลางซอยแยกจัดสรรที่ตำบลแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดีย์และมีผู้ที่รับบาดเจ็บหลายคนจึงรายงานผู้บังคับบัญชาทราบและนำกำลังตำรวจพร้อมเจ้าหน้าที่ปอเต็กตึงรอบขอบมากเลยนะฮะไปตรวจสอบ เจอนี่ค่ะริมถนนกลางซอยพบผู้บาดเจ็บสี่คนถูกสะเก็ดระเบิดจากประทัดยักษ์หรือสิ่งที่คล้ายประทัดเนี่ยนะฮะนอนร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด
อันมีนางสมบูรณตรีเพชรนายธนพลตรีเพชร
นางสาวเอนามสมมุติซึ่งเป็นลูกของนายธนพลและนางสมบูรณ์

แล้วก็นางสาวมุกไม่ทราบนามสกุลทั้งสามคนเนี่ย
คนเนี่ยนะฮะโดนระเบิดที่ขาบาดเจ็บ
นิธิเขาก็ช่วยกับหนมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาล
จากการสอบสวนทราบว่านางสาวเอที่บาดเจ็บหนักสุดเนี่ยนะฮะ
เล่นเฟซบุ๊กโต้ตอบใครไม่ทราบสักครั้งสักพักหนึ่งฟึดฟัดโมโหฉุนเฉียว

ไปหน้าอาคารไปหาหญิงสาวคู่กรณี
ลงไม้ลงมือตบตีกันโดยมีกลุ่มเพื่อนทั้งสอง
คอยส่งเสียงเชียร์ดังลั่นอ้าวเป็นงั้นไป
ตบกันขนาดนั้นตนกับภรรยาก็คือนายสมบูรณ์นางสมบูรณ์กับนายธนพลเนี่ย
ก็ลงมาช่วยแยกลูกสาวจากคู่กรณี
ทำให้ทีมของคู่กรณีไม่พอใจคิดว่าจะมาช่วย
จึงเครื่องระเบิดไดนาไมต์คล้ายเขาบอกคล้ายคล้าย
เสียงคล้ายประทัดยักษ์จุดชนวนโยนเข้ามาในกลุ่ม

พ่อแม่ของนางสาวเอก็โดนด้วยโดนกันไปหมดทุกคน
เรียกว่าหวังผลจากทุกคนนั่นเองนะฮะ
จากนั้นพอระเบิดเสร็จทำยังไงคะวิ่งหนีค่ะ

เขาบอกว่าเขาไปสืบมานางสาวเอเนี่ยไปโพสต์เฟซบุ๊คว่า
ไม่ชอบหน้านางสาวมุกเนี่ยไม่ชอบหน้าเจอเมื่อไหร่จะตบ

แล้วเขียนข้อความโต้ตอบคนนี้ก็โต้ตอบกันอย่างรุนแรง

คือพิมพ์ไม่ไหวแล้วลงไปตบกันเลยดีกว่า

นั่นแหละค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวรอพวกที่หนีไปเอามา
เอามาตรวจลายมือมาตรวจอะไรต่างนานา
แล้วก็ระเบิดนี้ยังไม่ทราบว่าเป็นประทัดยักษ

ยังอยู่ในการตรวจสอบกันอยู่แต่ว่าทำให้ได้รับบาดเจ็บ
นี่แหละค่ะความใจร้อนทีนี้ทำไมหัวร้อนกันจังเลย

เริ่มจากการตอบโต้ในเฟซบุ๊คด้วย
ลงมาตกเด็ก มงกันโอ้โหตายสนุกดีจริง ๆ เลยเรื่องเนาะเอาอย่างนี้ ใจเย็น
ดาราไทยที่โพสต์ไอจีเอาอย่างนี้ยอดยอดไอจีที่ตามที่สุด
คุณหนุ่มแต่งตัวเหมือนพี่พศอานนท์ขึ้นทุกวันแล้วเห็นไหมล่ะ

แล้วก็เมื่อกี้มีคนถามมาบอกว่าเวเฟอร์ที่ทานกินซื้อที่ไหน
เดี๋ยวรอตอนเบรกสามเดี๋ยวจะนั่นไง
มีคนถามจริงๆเหรอเธอ ถามจริงๆเมื่อกี้มีคนถามจริง

ตอนนี้เบรกนี้บอกไม่ได้เพราะเขาไม่ได้ซื้อในเบรกนี้
โอ้โหถ้าเธอเป็นพิธีกรดีเด่นเนาะ
หมายถึงว่าเรายังไม่ได้ซื้อมาตอนในเบรกนี้
เดี๋ยวเราจะไปซื้อมาไว้ตั้งตรงนี้ในเบรก๓
เอาใหญ่เลยนี่นี่นี่ อุ้ย เอาเร็วเร็วเร็วเร็ว เออเร็วเร็วเร็วมามายังไง โหนกระแส
เอาอย่างนี้กลับมานะฮะดาราที่มีคนตามไอจี

ใช่ไหมหรือชมพู่จะเป็นอันดับสองชมพู่
ผู้หญิงหมดเลยผู้ชายยังไม่ถึง

เขามีเขามีให้คุณตั้งอยู่ตรงนี้คุณจะอ่านก็อ่านคุณคุณมานั่งถามอันดับไหนอันดับไหน โถเธอ เอาจริงๆนะเขาเรียกว่าการทำ เป็นการ
การบ้านมันไม่ใช่มันไม่ใช่ศักดิ์แต่แบบเข้ามาถึง

กระดาษแล้วก็จบ แค่นั้น ไม่ต้องไปรู้หรอก เขาพูดไปแล้ว คุณจะบอก เสื้อของอะไรเสื้อของอะไร เสื้อของอะไร
พูดจะไปเยอะ คุณจะตัดคุณจะให้เขาตัดให้ใช่ไหมล่ะ

อยาก ได้เนอะ โฮเดม จับ ฉันโฮเดมโฮเดม อืม เออ เอาอย่างนี้ นั่นก็คือประเทศไทยอ้ำพัชราภาก็น่าจะเป็นคนที่มีอิทธิพลทางโลกอินสตาแกรมเยอะที่สุดแล้วก็ สูงที่สุด ใช่
แต่วันนี้มีการเปิดเผยนะครับ top five ของซุปเปอร์สตาร์ คนดัง ใครเปิดเผย
คุณจะอยากจะรู้ไหมเขาก็ไม่ใช่พ่อใช่แม่ฉันที่เปิดเผยนะ
อยากจะรู้ว่าใครเปิดเผยผมถามไม่ได้ผมบอกมีการเปิดเผยผมก็อยากจะรู้ว่าใครเปิดเผยใครเปิดเผย

แล้วใส่โซ่งใส่สร้อยแดงใบเล่มาก
ไม่ใช่พระนี่ ตายแล้ว

ทำไมอะเกิดอะไรขึ้นโดนปองร้ายเหรอคะ ปากกลัวผี โอ้ตาย
เจอหนุ่มกับเจอผีเจอนุ่มน่ากลัวกับเจอผี
ราศีกรกฎ ก็กรกฎนะราหูเข้า แล้วหมอลักษณ์บอกไง
ลาหูแทรกมดดำก็โดนราศีสิงศ์ลาหูกำลังออก

อันนั้นไม่ต้องรอราศีหรอก จะฟังไหมล่ะฉันรอเธอพูดไปเรื่อยอยู่นี่ไง
เอาอย่างนี้ ปกติแล้วเนี่ยรูปหนึ่งที่เขาลงไอจีกันเนี่ยอันดับหนึ่งเลยนะฮะ ฉันเหนื่อยจัง
อันดับหนึ่งรูปหนึ่งลงไอจีรูปเดียวนะ
ก็พูดสักทีสิบอกตั้งนานแล้วเนี่ย เออก็ค่อยๆหน่อยเนาะเวลามันมีอยู่
สองแสน ตัวเองตั้งใจอ่านข่าวตัวเองไปก่อนนะจะถึงเวลาปุ๊บมันจะได้ไม่ผิดพลาด
เมื่อไหร่จะได้รู้เนี่ย สิบสามจุดหก

โถตื่นเต้นเขาอ่านกันมาทั้งวันแล้วตื่นเต้นเพื่อ

ซุปเปอร์สตาร์ลูกหนังของราชันชุดขาวแรอัลมาดริดนะครับ
รั้งอยู่อันดับที่สามเฉลี่ยต่อรูปเนี่ย ของ ที่ไหนนะ

ซึ่งเขาเฉลี่ยต่อรูปเนี่ย สิบสามจุด
หกล้านบาทสำนักข่าวอยากจะรู้ใช่ไหมว่าใครเขารายงานข่าว

ก็รู้ใส่กระบานไว้ซะว่าสำนักข่าวต่างประเทศ

กรกฎาใส่สมองซีกซ้ายเอาไว้

แล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยซุปเปอร์สตาร์นะฮะ
เรียกว่าบัลลงดอร์ของราชันชุดขาวเนี่ยเรอัลมาดริดเนี่ยถูกจัดอันดับอยู่ที่ สาม
รับทรัพย์จากการโพสต์รูปใน ไอ จี หรือ อินสตาแกรม ต่อรูปเนี่ยมากที่สุดในโลก
ได้รับทรัพย์นะฮะได้รับทรัพย์เวลาที่โพสต์รูปหนึ่งรูปกับสินค้า

ใช่ไหมเพราะอันนี้เนอะ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์หรือประมาณ สิบแปดจุดเจ็ด
ล้าน บาท มากกว่า โรนัลโดเยอะเลย

เข้าใจไหมฮะ อันดับที่สี่เป็นอันดับที่หนึ่งก็พูดไปแล้วไงจะทำทำไมอันดับที่ อันดับหนึ่ง
ก็ กินน้ำให้สบายใจจะหนูจิตใจจะได้อ้าวเดี๋ยวก่อนกินน้ำสิงจิตใจจะ สี่สี่
กินแล้วกินไปครึ่งขวดแล้วเนี่ยกินจะปวดเฉียเนี่ย
ปวดฉี่อีกแล้วเดี๋ยวต้องหายไปตอนพักอีก
รับทรัพย์ สามแสนหนึ่งหมื่น ปอนด์เฉลี่ยต่อโพสต์
ก็ไม่รู้ฉันก็อ่านตามสคริปต์เนาะเธอก็ไม่
บางทีทุกอย่างฉันก็ไม่ค่อยจะรู้หมดหรอก ที่
ก็รับก็ประมาณ สองแสนแปดหมื่นหกพัน ปอนด์ต่อลูก
พ่อแต่งหญิงพ่อจากแมนส่งลูกสาวขึ้นแท่น

ตอนนี้เป็นนางสาวอะไรไปแล้ว
นางก็แตกยอดอีกเป็นสองคนพี่น้องมาด่ากันเอง อ๋อเหรอ
ผัวเออเนี่ยฉันรู้นะว่าพี่น้องด่าเองอะ

หน้ากล้องทั้งสิ้นแล้วก็ทะเลาะกับผัวกับเพื่อน
เธอไปบอกใช่ไหมเธอไปบอกใช่ไหมสุดท้าย
เออฉันรู้แล้วใครไปบอก พวกปาปารัสซี่ ก็จบเรื่องนี้ก็มา happy ending ก็เป็น โอ้

สาม สอง ออกไปสวยงามแบบโพสต์เครื่องแล้วก็กลับมาด่ากันอีกก็จบรายการ
ก็เป็นคลิปสั้นๆไม่ได้เป็นรายการยาว ๆดูสิ ฮะ คุณอ่านก่อนคุณอ่านก่อนดาราอาวุโสเสียชีวิตคุณเชิญค่ะ สะโพกใหญ่ก็ดังได้ ปิดช่วงเลยไหม อ้าวเดี๋ยวสิ คุณอย่านั่นไม่ได้นะ ป้าติ่งพิมพันธ์นะครับนักแสดงอาวุโสเสียชีวิตลงแล้วนะครับคือเรียก
เป็นการสูญเสียนักแสดงอาวุโสอีกท่านหนึ่งนะครับหลังจากเมื่อวันที่ห้า
ผ่านมานะคุณยายอีทสินีนาฏโพธิเวศเนี่ยนะครับแสดงอาวุโสชื่อดังเนี่ยซึ่งเคยรับบทเป็นอาม่าจากซิทคอม
เรื่องเคงเสียชีวิตไปแล้วคนหนึ่งแล้วนะครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ

คุณตุ๊กดวงตาตุงคมณีนะครับได้มีการโพสต์ภาพของตัวเองนั้น

นั่นคือป้าติ่งพิมพันธ์บุรณพิมพ์นะครับ

ที่สูญเสียป้าติ่งโดยคุณตุ๊กนะครับ
เขียนบรรยายในภาพนี้เอาไว้นะครับว่า

นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้พูดคุย

ขอให้ป้าหลับให้สบายนะจ๊ะ

หรือว่าชื่อจริงว่าดาวเรืองแสงทองนะครับ
ชื่อเล่นชื่อว่าติ่งเป็นนักแสดงรุ่นอาวุโส

วัดป่าธรรมอุทยานนะครับ

สำหรับป้าติ่งพิมพันธ์นะครับก็ถือว่าเป็นนักแสดงชาวไทยนะครับ
เกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้ามีชื่อจริงว่าพิมพันธ์ยุวพุกะ
เริ่มแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกนะฮะในนามดาวเรืองแสงทองนะครับกำกับการแสดง
คนที่กำกับแสดงเรื่องแรกของเขาเนี่ยนะคือเปียกโปสเตอร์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

คือช่วงหลังพออายุอายุมากแล้วสุขภาพไม่ดี
ท่านก็ไปปฏิบัติธรรมที่วัดหลวงพ่อกล้วย

แล้วที่เสียชีวิตนี้ก็คือนั่งวิปัสนาอยู่
แล้วก็ ฟุบตายไปเลย ไปเลย เสียไปเลย

หมายถึงนั่งวิปัสนาอยู่แล้วก็ไปเลย
เสียชีวิตอยู่บนเตียงที่ที่นั่งที่นั่งปฏิบัติอยู่

ค่ะก็เช้าขึ้นมาก็คือนั่งอยู่ในท่าท้ายปัสนา

เหมือนท่านแบบถอดแบบตัวเหมือนกับคือหมดท่านหมด
คือเตรียมตัวหมดทุกอย่างมีสติดีมาก
เตรียมตัวทุกอย่างว่าถึงเวลาตายจะเป็นยังไง

หาดบอกไว้ทุกอย่างว่าทำยังไงยังไงไม่ต้องเป็นภาระใครเลย

พี่กิ๊กก็เป็นอย่างนี้พี่กิ๊กมายุลินก็เตรียมตัว
รณานุสติต้องรู้ว่าวันหนึ่งเราต้องตาย
แต่คุณให้มีสติบ้างก็พอแล้วไม่ต้องไปมรณาหรอก

มีไหมเตรียมตัวตายไหมหรือคุณจะตายไม่รู้ตัว
โถทุเลศคนอย่างคุณเนี่ยไม่มีสติบ้างก็ดีแล้ว
เล่นเรื่องนี้ไหมแทนป้าติ่งไหมอะมนุษย์

อ๋อของดีด้วยแจกแบบชุดใหญ่ หลายหมื่น แจก
เรียกใครอยู่ข้างไปเรียกบ้านข้างเปิดทีวีไทยรัฐเลย
ดูคนละบ้านอย่าดูด้วยกันจะได้ช่วยเรตติ้ง ช่องสามสิบสองตอนนี้นะโอเคเดี๋ยวกลับมา
อะกลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะอย่างที่บอกโจรทุกวันนี้ปลาร้ายังไม่เว้น
อยู่ไหนมดดำเอาไปแล้วดิมดดำเอาไปแล้ว นี่ก็อยู่เขาก็เลี้ยงให้แล้วอย่าไปยกเยอะแยะทำไมไม่เข้าใจ ตัดภาพมาค่ะขอตัดภาพแคบนะฮะคือการเป็นพิธีกรที่ดีบางทีเราไม่ต้องไปตำหนิติเตียนคนอื่นภาพมันก็แสดงว่า
คนเรามันเป็นยังไงหน้าที่ตัวเองทำดีหรือยัง
แสบงัดตู้แช่ขโมยปลาร้าร้านส้มตำ
โจรแสบย่องขโมยหมูปลาร้า ร้านส้มตำและร้านเสื้อผ้าในตลาด อย่างอื่นไม่เอาเหรอ
งัดตู้แช่ขโมยน้ำปลาพริกหมูแล้วก็เสื้อผ้าเพ่นหนีลอยนวล

เมื่อประมาณสักเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมา
ร้อยตำรวจเอกจตุพรบุญประสงค์ท่านเป็นรองสวัสดิ์สอบสวน
อยู่ที่สพสำรงเหนือสมุทรปลาการ
รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับว่ามีเหตุลักษัพนะฮะร้านขายของในตลาดจำนวนหลายร้านเลย
คุณผู้ชมครับเหตุเนี่ยเกิดในตลาดน้ำแดงนะฮะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนี่แหละ
หลังจากรับแจ้งพร้อมฝ่ายสืบสวนนะครับก็ได้มีการลงพื้นที่กันไปตรวจสอบนะครับ
ที่เกิดเหตุไปพบว่ามีผู้เสียหายยืนรออยู่
เพื่อที่จะให้การกับเจ้าที่ตำรวจนะฮะตรวจสอบในร้านนะครับซึ่งอยู่ในเต็นต์เนี่ยนะครับ
พบว่ามีถังแช่ซึ่งมีโซ่นะครับมีกุญแจคล้องอยู่
ถูกคนร้ายเนี่ยทุบลูกกุญแจจนหลุดไปเลย
ก่อนที่จะถูกขโมยน้ำปลาพริกปลาร้าผักดองแล้วก็หมูเนี่ยไปจากร้านนี้นะครับ
ซึ่งร้านที่อยู่ใกล้กันยังพบนะครับว่ามีร้านเนี่ยบางร้านถูกขโมยเสื้อผ้า
ซึ่งใส่ไว้ในถุงเก็บไว้ในเต็นต์เอาไปอีกด้วยต่างหากเลยนะ
จากการสอบถามนะครับนางลีวันวงกำภูนะครับซึ่งเป็นแม่ค้าขายส้มตำบอกว่า
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตนได้เดินทางมาร้าน

ก็เลยไปสังเกตปรากฏว่าเห็นว่าตู้แช่ของตัวเองถูกงัด
ก็เลยเปิดสำรวจดูก็ตกใจทันทีเลยโอ้โห
ของที่หายไปนี่มีค่ายิ่งกว่าทอง ปลาร้าเธอหายไป นะฮะ ร้านที่อยู่ติดกัน ปลาร้า นี่ไง พิเศษยังไง
ก็โดนงัดเอาเสื้อผ้าไปหลายตัวเหมือนกันก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจ
เวลาไปแจ้งตำรวจยังไงยะปลาร้าหายก็แจ้งตำรวจได้เหรอ
ต้องแจ้งตำรวจไงอะไรหายก็แจ้งได้หมด
ตำรวจก็ถึงได้บอกบางทีเขาคดีเขาเยอะ
ก็เนี่ยพอดีปลาลงปลาร้าหายก็ต้องไปแจ้ง
แล้วบางทีแบบคดีฆ่ากันตายไปแจ้งตำรวจโอ้เดี๋ยวค่อย

คดีเยอะ ตอนนี้คดีท้องที่เยอะ
เอาเรื่องที่หายเครียดกันหน่อย

ซีเรียสร้านส้มตำซีเรียสนะหนุ่ม หนุ่มไม่ โอเคโอเค

โอเค เข้าใจไหม

เอาอย่างนี้ดีกว่าเรื่องที่คนแชร์กันเยอะกระทงกระเทย

จำจังหวัด แต่เขาเรียกคำว่าจำชาติจังหวัด ชุดประจำจังหวัด
ระยองประจำชาติจังหวัดชุมพร คือเมื่อก่อนนางงามจะต้องมารวมที่กรุง
ก็ให้ไปจัดในแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดเจ็ดสิบหกจังหวัดมันยังไม่มีเจ็ดสิบเจ็ดตอนที่ให้ขายลายเส้นปรากฏว่า
ก็จะต้องเอามาแข่งขันกันที่กรุงเทพเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะระดมความคิดเลยว่า

ชุดปีนี้นี่ถือว่าโอ้โหแฟนตาซีจริง ปีนี้พีคเจ๊มาก
จัดการประกวดรอบชุดประจำชาติให้กับสาวงามทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ย
ได้โชว์ชุดประจำชาติที่เรียกได้ว่าโอ้โหแต่ละจังหวัดเนี่ยนี่
จังหวัดระยอง เป็น ไงล่ะ เราขอ เริ่มชุด แรกก่อนดีกว่าพี่ชุดนี้คือชุดทุเรียนอุ้ย
ทุเรียน ทุเรียนเป็นชุดจากจังหวัด จันทบุรีครับ เธอคิดดูดิ
สวยทุกคน ชุดนี้เป็นชุดทุเรียนเหลืองอลาม มีทุเรียนในมือผู้หญิง
หญิงสิ โดย create สุดๆ โดยการนำเสนอให้เห็นถึงทุเรียนในทุกๆมิติ นะฮะ โอ้โหไหล่กว้างมาก เออ โอ้โหผม
ตั้งแต่ลูกทุเรียนที่มีหนามแหลมคม พอลงมาปุ๊บเป็นชุดราตรีสวยงาม

ปุ๊บเป็นแบบเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์

เดี๋ยวมาเอาจะขอขอไล่เลี่ยงไปทีละจังหวัดดีกว่า

คุณหนุ่มไม่ต้องอยากดูอยากดูก็ไปเปิดคอมพิวเตอร์ดูป่ะ

คือชุดนินมังกรนารี
สัตว์ในวรรณคดีนะฮะ

เขี้ยวเป็นเพชรเกร็ดเป็นนินก็ใช่ไง

แล้วถัดมาที่ชุดต่อไปฮะ

เป็นมิสแกรนยะโสธรของน้ำอ้อยจิตตานา

เป็นนารีศรียะโสบ้างไฟโก้สู่สากล

โดยนำเอกลักษณ์ของยะโสธรมาผสมผสาน

ที่บ่งบอกถึงความเป็นอีสานเนี่ยผสมผสานกันได้ลงตัว

เทินค้างคาวร้อยล้านคุณ
ที่สื่อให้เห็นถึงค้างคาวหนูที่วัดเขาช่องพราน

สัตว์มหัศจรรย์แห่งราชบุรีที่คนไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวรู้จักกันทั่วโลก

เป็นมิสแกรนด์สมุทรสงครามน้องกวางชุรีพรเนี่ย
มาในชุดเศรษฐมัชชา

โดยผสมผสานระหว่างวิถีพื้นบ้านและวัฒนธรรมเนี่ยเข้าอย่างลงตัว
ศรษฐกิจบวกกับมัชชาปลายทำให้มีเศรษฐกิจไงคะ

ต้องมีข้างหลังข้างหลังเป็นปลาทู

ผมอยากเห็นนางงามที่แต่งชุดเต่างอย

กับชุด นี่ไงนี่ไงนี่ไง นะ อะไรนี่อะไร
ชุดศรีสุบันนาคทันนันทบุรี

เจ้าผู้ครองน่านเนี่ยได้รับ เชียง แล้วข้างบนมีงาช้าง

นครน่านจงรักภักดีต่อราชวงศ์จักรีในกรุงรัฐนาโกศิลป์

จากชุดเวียงนาคิน

โดดเด่นด้วยการนำเสนอเรื่องราวของพญานาค
โดยสะท้อนถึงความศรัทธาและงามศิลปะ
ผสมผสานกับความอ่อนช้อยสรีระของสตรีดังกับพญานาคที่มีชีวิต

อยากดูแบบเดินด้วยอยากดูชุดเต่างอยตัดชุดเต่างอยไม่ได้เหรอ จังหวัดอะไรอะ

กลใช่ไหม ไปดูในอินเทอร์เน็ต อะนี่ชอบเล่นเกมไหม งั้นมา ชอบสิ ชอบมากเลยนะ
บางทีเหนื่อยรถติดเครียดได้กลับบ้านเนี่ยก็ต้องไปช่วยผ่อนคลายซะหน่อย
แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยมีมือถือนี่มีเกมให้เล่นด้วย นี่เลยครับนี่ค่ายมือถือนี่เปิดเปิดตัวแวว

โมโตรุ่นนี้นะคะ ล่าสุดโมโตโรล่าเปิดตัวสมาร์ทโฟนพรีเมียม
วัสดุเขาโลหะเขาหรูหลานี่ข้างหลังนะบางจิ๊บเลยแล้วก็มีอุปกรณ์เสริมอันนี้คือ

คือให้ให้ด้วยไหม ให้สิ เอาเรื่องนี้ก่อน
ไม่มาให้คือให้ให้คู่กันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อ๋อเหรอ เออเขา ใส่ เข้าไปคุณลอง ดูคุณลองเวลาจะเล่นเกมคุณใส่อย่างนี้เลย นี่ปั๊บ ให้เล่น ให้เล่น อะใส่ใส่ปุ๊บเข้าไปปั๊บ แล้วก็เปิดสี เพลงเปิดเปิดเปิดเปิด อันนี้ ไหน มันก็ จะเป็นเครื่องเกมเลยอะ ถูก เอาเป็นเครื่องเล่นเกมเลย อ๋อนี่ไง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
มอย่างนี้นะ เขาก็เล่นเกมเป็นเครื่องเกมได้เลย นะฮะซึ่งเขาให้มาด้วยกันถูกต้องไหมพี่ เขาให้มาด้วยกันนะฮะ ใช่ อันเนี้ยอ้าวแน่นอนมา
แต่วันนี้เราจะให้คนที่ร่วมสนุกตอบคำถามกับเรา

อันนี้แค่เล่นเกมนะครับมีอีกนะครับมีอีกนะครับ
เปิดเปิดเปิดเปิดเปิดชึงชึงอะคุณก็กดเนี่ยมันก็ค่อยๆเดิน
บางมาก บางคุณ ห้าจุดเก้าเก้า มิลลิเมตรครับเบามาก memory เนี่ยนะคุณ แกะก็ง่าย
นะครับกับอุปกรณ์เสริมคุณดูอุปกรณ์เสริมเขาสักนิดนึง
มีเหรอ เออ เออนะครับคือลำโพงนั่นแหละคุณพอลองประกบปุ๊บ
เปิดลำโพงดูสิเปิดลำโพงดูคุณลองประกบเข้าไปเปิดลำโพงปุ๊บ
เดี๋ยวอาจจะเปิดรายการเราให้ฟัง ฮะ

แล้วไงอีก สิ นี่คือมันมีลำโพงมาให้อย่างนี้เลย เสียงดังแบบว่าโอ้โหเสียงดีเสียงเพราะฟังเพลงชิวชิวชิว ตายแล้ว เสียงดังมาก
คูได้เลยคุณนะฮะ เห็นไหมล่ะ อะเธอ ดักได้อะ เออ มาสีดังเสียงดังมาก เสียงดังออกมาเลย คือก็เหมือน ทุกอย่างมันมีมาให้คนหมดจะเป็นเกมก็ได้ เออเออ โอเค
เป็นลำโพงก็ได้ใช่ไหม ที่บอกว่าเป็นเครื่องเล่นเกม
อยากให้ลองแบบว่านำโทรศัพท์ไปใส่ใน
ตัวหมดแบบที่เราทำให้ดูเนี่ยนะสามารถจะเล่นเกมได้เลย
และในอนาคตโมโตมอตจะผลิตโมโตมอตที่เป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็เป็นพรินเตอร์ออกมาให้ด้วย
ในอนาคตเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะทางหน้าจอเนี่ยของนะ
จะลดแสงสีฟ้าอัตโนมัติตอนกลางคืนสามารถตั้งเวลาลดแสงได้ด้วย
เพื่ออ่านโดยไม่ต้องปิดแอปอื่นเลย
ไม่ต้องปิดคือไม่ต้องเปิดเข้าไปอ่านได้เลย

ที่สำคัญเนี่ยคนก็ถามว่าไอ้ฟีเจอร์แบบเดิมๆ แน่นอนแน่นอนแน่นอนแน่นอนแน่นอนแน่นอน

กล้องคมชัดนะฮะกล้องหลัง สิบสอง ล้านดูอัลพิกเซล
สับสองทีไฟฉายมาแขวะ
นี่ไงเห็นไหมล่ะก็มาเลยเห็นไหมล่ะ

เออเห็นไหมล่ะ อันนี้

ชอบหาของเนี่ยคนจะมี

กลัวเมียจับ

ศัพท์โมโตนะครับ อยากเห็นของจริงแวะไปดูที่ช็อปทั่วประเทศ ใช่ แจกยังแจกยัง ถูกต้องนะครับ แน่นอน ตอนนี้นะก็ถึงเวลาร่วมสนุกกับคำตอบ ชิง เอ่อคำถามและคำตอบนะฮะ อ่า มา

สองข้อ เพิ่งพูดเสร็จเลย เราใบ้ให้ไหม

ผู้ตอบถูกเร็วที่สุดนะคะตอบครบรับไปเลยค่ะหนึ่งเครื่อง
โทรเข้ามาที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง พัน นะฮะ แล้วก็ต่อ สอง หนึ่ง
ตั้งแต่ตอนนี้ถึงจบรายการเท่านั้นนะฮะตอบถูกปุ๊บได้เลยคนแรกเลย

ชื่อผู้รับรางวัลในรายการข่าวใส่ไข่พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ใครมาพรุ่งนี้ใครมาก็เจ็ดกรกฎาก็คือ เดี๋ยวมาว่ากันพรุ่งนี้นะครับโอเคนะ
แต่ตอนนี้เราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะฮะ
สำหรับคนที่ร่วมสนุกนะกับคำตอบคำถามนะครับ
คำตอบก็คือบ บอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์นะครับ ซึ่งเรามีรายชื่อผู้โชคดีนะครับ อยปกรณ์
แล้วก็อีกห้าท่านที่ได้รับโชคเออที่ได้รับเสื้อนะครับ
คุณนันทพัฒน์นะครับเอี่ยมสกุลจังหวัดราชบุรีคุณสายสมรวิสันโทสมุทรปราการครับ
คุณชะดาพรสเวทรุนนะครับกรุงเทพยินดีด้วยนะฮะ
แล้ววันนี้ภาพยนตร์เขาเข้าหลังโรงภาพยนตร์วันนี้วันแรก
ถูกต้องนะครับแล้วก็พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับว่า
มาฟังนะฮะว่าใครจะเป็นเจ้าของเจ้าเครื่องนี้ไปนะครับ

ตอนนี้มีเลิกหย่ามาเรียบร้อยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
หย่าจะต้องมีเลิกด้วยเหรอ หย่าอีกแล้วเหรอ ได้เลิก สนับสนุนโดยช็อกกี้เวเฟอร์สอดไส้ครีมเนย
เมื่อวานนี้มีข่าวที่คุณพลอยเข้าไปออกอีเวนต์นะคะ

เป็นว่าพลอยไม่ขอตอบเรื่องนี้แล้วกันให้เป็นไปตามที่คนเห็นก็แล้วกัน
ถ้าถามว่าเขามีส่วนช่วยในการรับผิดชอบอย่างสม่ำเสมออยู่ไหม
อันนี้ต้องถามเขาเพราะคำถามนี้อันตรายอุ้ยคุณพลอย
เอาเป็นว่าหลังจากนี้ขอไม่พูดเรื่องของกันและกันตลอดชีวิต

นี่วันนี้นี่เขาพูดเมื่อวานแต่วันนี้มีรายงานข่าวแล้วว่าหย่าแล้วนะฮะ
วันนี้หย่าไปแล้วและคุณพลอยได้เลี้ยงดูลูกทั้งคู่ทั้งสองคน
งจี้พลอยกลับไปเป็นแอร์เหมือนเดิมแล้วใช่ไหม
บินบินบินอยู่บินอยู่ ใช่ไหมนางก็เป็นแอร์แล้วก็

ทีแรกเมื่อวานนี้ตอนเป็นข่าวก็ยังพูดกันว่า

ใช่ปรากฏว่าจากฟังที่คุณพลอยพูดก็ดุนจะไม่ใช่นะ

ล่าสุดเมื่อเจอคู่รักหวานของติ๊กเจษฎาพรกับคุณพีชนะฮะ

ก็เลยออกมา อัปเดตว่าเ ป็นลูกชาย คนแรกลูกชายเหรอ
กำลังจะมีน้องคนที่สองให้กับครอบครัวแล้ว

ไม่ออกสื่อไม่ลงไม่ลงไอจีไม่เห็น

เขาบอกตอนนี้น้องเต็นต์มีน้องแล้ว
แล้วก็ตัวแฟนคุณติ๊กก็บอกเราก็ตั้งใจมี

สองแล้วอยากจะมีสามสี่เลยครับ

เราตั้งใจอย่างที่คุณพีชบอกครับว่าเราไม่
อยากให้น้องคนที่สองเนี่ยห่างกันเยอะแล้ว ผมว่ากำลังพอดีน้องเต้นตอนนี้เออพอน้องออกมาก็จะเข้าใจแล้วอาจจะ

เขาบอกว่าถ้าสมมุติยิ่งมีลูกจะยิ่งต้องรับงานมากขึ้น

ยิ่งมีลูกนี่แหละยิ่งจะทำงานมากขึ้น

คู่ซีผีมือปราบน่าจะถ่ายเสร็จแล้วล่ะ

เขาไม่ได้จะถ่ายไปเรื่อยเปื่อยนะ

คุณติ๊กเหรอหมายถึง

คุณลองไปใช่คือเขาจะให้สมมุติให้สามเดือนอะไรอย่างนี้
คุณลองไปดูติ๊กตอนเข้าวงการใหม่กับตอนนี้
หน้าแทบไม่เปลี่ยนเลยอะตายแล้วผีดิบ
นางเป็นแบบว่าผีดิบมากอะไรคุณหนุ่มมีคนชมว่า

เปลี่ยนดีขึ้นมันหล่อขึ้น

น็อตกราบรถประกาศเปลี่ยนชื่อใหม่จากอัครนัทเป็นที่

พร้อมที่มาสุดมงคลบอกว่าได้รับมาจากท่านววัชิระเมธี

หลังจากผ่านพอผ่านมรสุมจากดราม่ากับรถกลัวมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ก็เรียกว่าตอนนี้นะฮะทางคุณน็อตอัครนัทเนี่ย
ได้มีการออกมาประกาศแล้วว่าเขาได้เปลี่ยนชื่อจริงเป็นที่

ชื่อนี่คือหมายถึงปราศผู้รอบรู้

พร้อมกับเล่าถึงที่มาของชื่อใหม่ว่า
ทีเนี่ยเป็นนามปากกาของท่านวอร์มวัชิระเมธี

ได้เมตตามอบทีตัวสุดท้ายให้เป็นชื่อแทนอัครนัท

จึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน

แฮชแท็กดูทางการหน่อย

เป็นอันทราบโดยทั่วกันว่าตอนนี้น็อตอัครนัทเปลี่ยนชื่อเป็น

แต่ขอไม่ใช้คำว่ากราบรถกูต่อท้าย

แต่เป็นชี่กับรถกูไม่ได้
หรือจะเป็นกราบรถกูที

แล้วงานงานเขาเป็นไงเขาเคยมีงานอยู่ที่

แน่นอนเมื่อวานนี้มีโอกาสเจอพี่ตู่นันทิดา

แหวนมีกำลังใจแล้วก็พี่แหวนได้เห็นภาพ
คลิปของพี่น้องศิลปินทุกคน

จะเริ่มเล่น ทุกคนไปช่วยไป อ๋อไปร่วมงานใช่ไหม

คือจะร้องกันตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง

ศิลปินเนี่ยเป็นร้อยคนทุกคนมารวมใจ

เพราะว่าพี่เป๊กพี่เป๊กแฟนธัญญา

ที่ไหนที่ไหน ที่ทองหล่อเล่นสด